สลดใจมาก มีคุณลุงวัยหกสิบปีอยู่ที่จังหวัดแพร่ค่ะ
คุณลุงขับซาเล้งขี่ซาเล้งพ่วงข้างไปดูนาของตัวเองนะคะ
ในพื้นที่บ้านของตัวเองแต่แล้วจู่ระหว่างทางที่มีการขี่ซาเล้งไป
ปรากฏว่าคุณลุงล้มฟุบลงเหมือนกับนั่งคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่
แล้วฟุบลงอยู่ที่แฮนด์มอเตอร์ไซค์อะค่ะ แบบนี้เลยแล้วก็มียาดมตกอยู่
แล้วก็ไม่ได้สติเลยนะคะ ชาวบ้านแล้วก็ผู้สื่อข่าวที่วันนั้นเนี่ย อุ้ย
ผู้สื่อข่าวของจังหวัดแพร่เนี่ยเหมือนกับไปเดินออกกำลังกายตอนเช้า
แล้วบังเอิญไปเจอคุณลุงวัยหกสิบปีท่านนี้ แล้วดูถนนสิครับ
ชมพู่คุณผู้ชมมันเป็นเหมือนถนนที่ตัดผ่านทุ่งนาคือมันก็เปลี่ยวและไกล
ใครจะเห็นล่ะ แสดงว่าบังเอิญไปเจอมาก นั่นน่ะสิคะ
ถูกต้องบังเอิญเจอตอนเช้าคุณลุงแบบเนี่ยหมดสติฟุบอยู่ที่บริเวณซาเล้งของตัวเองแบบนี้
พอตรวจสอบดูพยายามที่จะพูดคุยคุณผู้ชมรู้ไหมที่สลดใจ
โอ้โหน้ำลายออกจากปากเยอะมากฟันปลอมหลุดออกมาทั้งแผง
ใกล้กันเนี่ยค่ะคือฟันปลอมของคุณลุงที่หมดสตินะคะ
ใกล้กันกับตัวคุณลุงก็มียาดมตกอยู่ด้วยคล้ายกับว่ามีการเปิดยาดมเพื่อดมอยู่
แต่สุดท้ายไม่มีใครมาเห็นค่ะถึงขั้นหมดสติคามอเตอร์ไซค์ของตัวเองแบบนี้นะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไปเห็นแล้วก็ชาวบ้านไปเห็นตัดสินใจโทรแจ้งกู้ภัย
แล้วก็สายด่วนหนึ่งหกหกเก้าเข้ามายื้อชีวิต
แม้ว่าจะเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลท้ายที่สุดคุณลุงเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอนเจ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมาค่ะ
ในพื้นที่ของตำบลบ้านเหล่าอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
พื้นที่ถนนคอนกรีตสายดอนแท่นป่าช้าน้ำหอกนะคะ
ก็คือสภาพผู้เสียชีวิตอยู่แบบนี้เลย
พูดคุยกับชาวบ้านบริเวณจุดนั้นชาวบ้านบอกว่าเห็นคุณลุงมาทำนาแถวนี้บ่อยๆนะคะ
คุณลุงจริงเป็นคนบ้านค่างามอยู่ใกล้เคียงจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
แล้วก็มาดูนามาทำนาตอนเช้าเป็นประจำ
ชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเกิดจากอาการป่วยกำเริบหรือว่าโรคประจำตัวกำเริบหรือเปล่า
แล้วไม่มีคนผ่านมาเห็นนาทีที่กำลังเหมือนกับอาการซุดนะคะ
สุดท้ายก็เลยสิ้นใจตายแบบนี้
ทราบชื่อจากญาตินะคะคือนายสิงห์ศรีสดวัยหกสิบสี่ปีค่ะ
จากการตรวจสอบก็ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือว่าไม่มีพิรุธแต่อย่างใดนะคะ
หลังจากนี้ตำรวจก็จะมีการนำศพนี่แหละส่งผ่าชนะสูตร

มาเจอสายไปหน่อยเลยช่วยไม่ทันค่ะ